ประเดิมศึกใหญ่รับศักราชใหม่
กับการแข่งขันฟุตซอลแห่งศักดิ์ศรีที่เดือดที่สุดในอาเซียน
ลุ้นเชียร์ทีมชาติไทยให้คว้าแชมป์สมัยที่ สิบสอง
ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้
รอบชิงชนะเลิศทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเมียนมา
ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป